และไทยรัฐเจาะประเด็นในวันนี้นะคะ จะเสนอการแกะรอยจากคนหาย
กลายมาเป็นเหตุฆาตกรรมบิลลี่กะเหลี่ยงบ้านโป่งลึกบางกลอยค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราลงพื้นที่ไปหาแรงจูงใจ
ของการก่อเหตุฆาตกรรมอำพรางในครั้งนี้ด้วยนะคะ

เราเชื่อว่าพยานหลักฐานต่างที่เราเก็บจากที่เกิดเหตุได้
มันจะชี้ถึงการกระทำของผู้ต้องหาได้ครับผม
ไม่ว่าผู้กระทำความผิดจะเป็นใครถ้าได้กระทำความผิด
ก็ต้องดำเนินคดีโดยเด็ดขาด
ถังน้ำมันขนาดสองร้อยลิตรเหล็กเส้นสองเส้นถ่านไม้สี่ชิ้น
ใช้ในคดีสอบสวนการฆาตกรรมอำพราง
บิลลี่พรจีรักจงเจริญ
นักเคลื่อนไหวชาวกะเหลี่ยงบ้านโป่งลึกบางกลอย
หลักฐานที่ชี้ว่าการตายของบิลลี่
มีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนเพื่อไม่ทิ้งร่องรอยการฆาตกรรม
หลักฐานยังชี้ได้ว่าการตายของชาวกะเหลี่ยงบางกลอยคนนี้
มีเหตุจูงใจจากปัญหาส่วนตัวหรือความโกรธแค้น
ไม่ว่าขณะฆาตกรรมจะมีรูปแบบใด
แต่การทำลายศพเพื่ออำพรางการตาย
ปฏิเสธไม่ได้ว่าไร้มนุษยธรรม
คนใกล้ชิดเชื่อว่ามีปัจจัยที่ทำให้บิลลี่ถูกทำให้ศูนย์หาย
รวมถึงการเคลื่อนไหวเพื่อบ้านใจแผ่นดิน
อาจจะเป็นมูลเหตุแห่งการฆาตกรรมในครั้งนี้

เพื่อกลับเข้าไปอยู่บ้านใจแผ่นดิน
เอกสารที่บอกเรื่องราวตั้งแต่ปี สองพันห้า

ต้องย้ายมาพำนักที่บ้านโป่งลึกบางกลอย

ก็เรียนรู้ไงขึ้นไปทางเหนือด้วยขนม

คือเขาตั้งใจว่าพยายามจะพิสูจน์

บิลลี่เนี่ยเป็นคนที่อยู่ข้างใน นะครับ

ถ้า Believe ยังอยู่นะเราเล่นบทบาทเนี่ย
มันก็ ทุกอย่างมันก็จะถูกอธิบาย
คือภาพวาดเนี่ยนะถ้าพูดถึงภาพวาดที่ผมเรียก
บิลลี่กำลังจะพูดถึงเหตุการณ์
ที่มีการตัดไม้ที่ตกลูกมันกลอย
แต่ว่าภาพถ่ายที่เกี่ยวข้องกับ คนตัดไม้
เราไม่รู้ใครเป็นคนถ่ายเออ

ในฐานะนักข่าวพลเมืองที่เขามาอบบทพิสูจน์
นี่จึงเป็นภาพวาดสุดท้ายที่บิลลี่วาดไว้
เพื่อสะท้อนปัญหาในอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน

คือแม่น้ำเพชรและแม่น้ำบางกลอยไหลมาบรรจบกัน
มีต่อไม้เรียงรายอยู่ทั้งสองด้าน
เพื่อสะท้อนถึงปัญหาการตัดไม้ทำลายป่า

มีภาพบ้านใจแผ่นดินถูกเผา

นี่อาจจะเป็นหนึ่งในการท้าทายอำนาจรัฐหรือไม่
หลังสามีหายสับสนไปนานหลายปี
ภรรยาของบิลลี่ได้ออกมาทวงถามความเป็นธรรมให้กับสามี

ว่าเธออาจจะหายไปเช่นเดียวกับสามี
เพราะบิลลี่หายสาบศูนย์ไปนานหลายปี

เธอเชื่อมาตลอดว่าคือการฆาตกรรม
และหากวันนั้นบิลลี่ไม่ถูกจับกลุ่มและหนีมาได้
ก็เชื่อว่าสักวันต้องถูกจับอยู่ดี
พอรู้ว่าบิลลี่เสียชีวิตไปแล้วรู้สึกว่า
คนที่ทำความดีมัน กัดไอ้ผล
ที่ได้รับกลับมานี่มันมันไม่

ชาติพันธุ์อย่างพวกหนูทำอะเป็นคนทำอะ ป่านนี้ไม่เหลือแล้ว
ถ้าเขาเจอหลักฐานขนาดนี้ ว่าบิลลี่เสียชีวิต
เขาก็ต้องไป ดำเนินการกับคนที่อยู่กับคนสุดท้ายนั้นอยู่ดี
ไม่เหลืออะไรอีกแล้วอะ แต่นี่มัน มันพูดยาก
คดีที่มีผู้ที่ถูกทำให้สูญหายมีสิ่งที่คล้ายกัน
ก็คือไม่มีพยานรู้เห็นในขณะที่ฆาตกรรมนะคะ
นิติวิทยาศาสตร์จึงกลายมาเป็นเครื่องมือหลัก
ในการเอาผิดบุคคลที่เกี่ยวข้องรวมไปถึงบุคคลที่อยู่เบื้องหลัง
เพื่อให้ความเป็นธรรมกับผู้ที่สูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักค่ะ
ณัฐชัยเหล่าหบุตรถ่ายภาพ วิมลวรรณธรรมภักดี รายงาน